คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่หนุ่มไม้พัทรเดชกันบ้างดีกว่านะคะ
มีกระแสข่าวลือเล็ดลอดออกมาตลอดว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยจะย้ายค่ายย้ายสังกัดหรือเปล่า
แล้วมันมาตอกย้ำตรงที่ภาพนี้แหละค่ะ
เป็นภาพที่หนุ่มไม้เนี่ยเขาไปโผล่ร่วมเฟรมกับผู้บริหารช่องดัง
นางเอกคู่จิ้นปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์เพิ่งจะรับเงินก้อนโต
นั่งแท่นแบรนด์แอมบาสเตอร์ไปหมาด
ล่าสุดหนุ่มไม้เคลียร์ชัดนะคะว่าเป็นการถ่ายภาพร่วมเฟรม
ตอนไปร่วมงานวันเกิดผู้ใหญ่ที่สนิท
ไม่ได้มีการทาบทามเรื่องของการย้ายช่อง
พร้อมกับมั่นใจว่าทางผู้ใหญ่ต้นสังกัดคงจะไม่เข้าใจผิดค่ะ อ๋อเปล่าครับจริงๆมันเป็นวันเกิดของพี่ที่ผมเคารพคนหนึ่ง นะครับแล้วก็คุณอาสุรินทร์ก็มาพอดีเท่านั้นเองครับก็ได้ถ่ายรูปร่วมกันกับคนที่มาวันเกิดวันนั้นนะฮะก็
ยังอยู่อยู่ครับก็ยังมีละครอีกสองเรื่องที่ถ่ายตอนนี้ฮะ ครับโอ้ยกว่าจะจบก็อีกนานครับแต่ตกใจรูปเหมือนกันนะเพราะวันนั้นเราไม่ได้คิดอะไรไง เพราะว่าเราก็ถ่ายรูปต้องถ่ายอยู่แล้วเพราะเรา
ร่วมงานวันเกิดเขาเบื้องต้นยังไม่มีนะครับไม่ได้มีใครโทรหาหรืออะไรครับอืมเพราะก็คุยเรื่องละครกับผู้ใหญ่ที่ช่องก็อยู่ประจำครับ อืมชัดเจนนะคะว่าไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ไม่คิดจะย้ายค่ายย้ายสังกัดและ คิดว่าผู้ใหญ่คงจะเข้าใจแค่ไปร่วมเฟรมเองแค่ ไปถ่ายภาพเอง ยังไม่ได้มีการตกลงอะไรกันเลยใจเย็นๆ ยังมีผลงานของหนุ่มไม้ให้เราได้ ติดตามกันอยู่ค่ะ เอ อ เอออย่าเพิ่งคิดเยอะแต่เราก็คิดไกลไปแล้วแหละนะ